เที่ยวชิมกันต่อเนื่องเลยดีกว่า ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ดีค่ะ
พาไปทานก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยโอ้โหเป็นเมนูไซส์เบิ้มเบอร์เริ่มเทิม
ใหญ่โตมโหฬารเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟครับ นี่ ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ อุ้ย
ร้อยล้านโอ้โหชื่อนี้เป็นมงคลอย่างมากเลยไปทานกันนะครับ
บอกว่าเมนูที่นี่ในแซ่บเวอร์อร่อยแน่นอนเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟ
ของขึ้นชื่อของร้านนี้นะครับจัดมาเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นหมูหมักนุ่ม
ตับสดก็มีลูกชิ้นหมูตุ๋นและตีนไก่ตุ๋นใส่เข้าไปแบบจุใจโอ้โห
สามนิ้วอีกแล้ว มาครบทุกนิ้วไม่มีขาดไม่มีเหลือ ใช่แล้ว
โอ้โหน่าทานที่สุดเลยนะคะ ตับก็มี อะก็ก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องมีตับ
ต้องมีตับด้วยมันถึงจะอร่อยนะครับไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณ
ระวินัทศักดิ์ทวิกุลนะครับเขาก็เล่าว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยล้านเนี่ยนะ
อยู่ที่ศรีสำโรงครับก็เปิดมาประมาณสักสองเดือนแล้วล่ะ
จริงก็มีสองสาขานะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นหนึ่งสาขา
และที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยอีกหนึ่งสาขาครับ โอ้ขายดีนะ
สำหรับจุดเด่นของร้านนะครับอยู่ที่น้ำซุปที่จะปรุงให้กับลูกค้าสามแบบ
อะไรบ้าง มีรสเผ็ดหวานและเค็ม มันจะเข้มข้นอร่อยมาก
กลมกล่อมเลยทีเดียวรสชาตินี่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะครับ
แล้วก็หมูหมักเนี่ยมันจะนุ่มนิ่มมากทานเข้าไปนี่รู้สึกได้เลย
แล้วก็ตับสดลูกชิ้นหมูตุ๋นและตีนไก่ตุ๋นทางร้านเขาก็ใช้เวลาเคี่ยวอยู่นานเลยทีเดียวนะครับ
กว่าจะได้เนื้อที่มันนุ่มน่าทานแบบนี้เสิร์ฟมาพร้อมกับหม้อไฟนี่
แล้วก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยวให้ได้เลือกนะครับหกอย่างมี อะไรบ้าง
มีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ขาวเส้นบะหมี่หยกเส้นบะหมี่เหลืองและวุ้นเส้น
จริงก็เลือกได้หมดนะจะเอาแบบไหนจะเอากี่ก้อน
บอกเจ้าของร้านได้เลยเจ้าของร้านคนนี้เขาใจดีนะครับ
คุณผู้ชมไปกันนะไปให้ถูกแล้วกันว่าร้านเขาอยู่ที่
ศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยกับก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยล้าน
ไปทานกันให้ได้นะครับเมนูข้าวเขาก็มีให้เลือกนะ
เห็นไหมกะเพราหมูหมักกะเพราตับหวานกะเพราหมูตุ๋น
ลวกจิ้มก็มี คุณอยากกินกะเพราหมูตุ๋นมากเลยอะ
กะเพราหมูตุ๋นไม่ได้หาทานง่ายนะ
กะเพราหมูตุ๋นอ๋อหมูตุ๋นไปผัดกะเพราไง
เนี่ยมันจะแบบรสชาติเผ็ดร้อนกำลังดี นุ่มหวานนิดนึงนะ
ใช่แล้วใช่แล้วที่จังหวัดสุโขทัยที่อำเภอศรีสำโรง
ไข่เขาเป็นแบบยางมะตูมอะเยิ้มอะโอ้ยหิว
คุณผู้ชมก็คงจะหิวแหละนะเพราะว่าส่งไลน์มาว่ากินข้าวกัน
ก็อยากจะกินด้วยวันหลังเราจะเอาอาหารมากินไปด้วยอ่านข่าวไปด้วย

ลองดูไหม เอาไหมคุณผู้ชม

คุณผู้ชมบอกอนุญาตแต่ระวังอย่างเดียวติดคอ

นะคะคุณอันนี้อันตรายทานแล้วก็อย่าพูดไง
เวลาทานเขาไม่ค่อยพูดกันติดข้าวติดคอกันไปนะคะ